ถ้ามันจะไปพ้องกับเรื่องแบบนี้คือ

ค่ะโอ้คุณผู้ชมครับ
นนทบุรีเจ้าของหอพัก

ถ้ากลิ่นมันไม่พุ่งออกจากหิน
จะไม่รู้เลยว่าศพถูกฝังอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมครับ
โอ้โหเหมือนนิยายแต่นี่คือชีวิตจริงฮะ
จุดพบศพนะครับเป็นหลังบ้านหนึ่งในสองหลังนะครับ
ปลูกติดกันในซอยฉัดหลวงสองตะบนไซน้อยนะครับ
อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรี
ผู้ตายคือนายโรธนรเบศหัสดินเดชดำรง
อายุห้าสิบสามปีเขาเป็นพนักงานธนาคารเป็นเจ้าของบ้าน
และเป็นเจ้าของหอพักที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างตรงนี้ด้วย
ในสภาพไหนขออภัยคุณผู้ชม
นอนหงายอืดแล้วนะครับสวมเสื้อผ้าออกขออภัยไม่สวมเสื้อผ้า
แล้วก็พบเสื้อยืดสีดำคลุมอยู่ที่ตัว
แต่ตัวไม่มีแผลนะตัวไม่มีแผล รอบรอบรอบเจอกองหินที่ใช้ก่อสร้าง
ถุงพลาสติกเปื้อนเลือดแล้วก็ถังสีก็ยังมีรอยเลือดคุณผู้ชมครับ
นายประกอบผันสว่างอายุสามสิบปีหลานชายของผู้ตาย
แล้วคนที่ไปเจอศพเล่าบอกว่าบ่ายสามนะคุณนักข่าว
บ่ายสามนะตำรวจ น้าสาวเนี่ยโทรไปตามให้มาช่วยดูน้าชายที่บ้านหลังเล็กซิ
ติดต่อไม่ได้มาสามวันแล้ว ก็ให้คนมาตัดกุญแจหน้าบ้าน
เดินหาจนทั่วไม่เจอจนไปหลังบ้านตรงนี้ตรงก่อสร้างนี่
ไปเจอกองหินแต่กองหินนี้มันมีกลิ่นเหม็นออกมา
นี่ครับจังหวะที่จะไปตัดกุญแจ นี่ครับคุณผู้ชมฮะ
คือกลิ่นเหม็นออกมาไปดูตรงกองดินซินะครับ
แล้วก็ไปเจอถุงเลือด แล้วช่วงที่นายประกอบมาถึง
พบคนงานก่อสร้างในสะพายเป้คนนี้แหละคนนี้แหละนะครับ
สวนออกมาจากบ้านน้าสาว มีอาการเอะอะโวยวายและพูดบอกว่า
มึงพูดอะไรไม่ได้แล้วมึงอยู่ในถุง
เฮ้ยคืออะไรอะ
ขณะที่นางสาวแหม่มนามสมมุตินะครับ
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในหอพักเดียวกันกับผู้ต้องสงสัย
เล่าบอกว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะครับคือเจ้าของหอเนี่ยพามาทำงานด้วย
ตกงานอยู่ไงก็เลยพาไปทำงานก่อสร้าง
คืนเกิดเหตุเจอผู้ต้องสงสัยโวยบอกว่าตัวเขาเนี่ย เป็นนักฆ่า
ฆ่าคนมาเยอะแล้ว ไม่กลัวใครแล้วโวยวายโวยวายแบบนี้ส่งเสียงไม่หยุดเลย ค่ะ
แล้วมีท่าทีลุกลี้ลุกลนครับคุณผู้ชม
ตำรวจสืบสวนจนพบว่าผู้ต้องสงสัยคือนาย
ทัศพงศ์ สุขพรมอินอายุสามสิบปีเป็นคนงานก่อสร้างครับ
หลังก่อเหตุเขาไปสารภาพกับคนที่บ้านเช่าบอกว่า
เป็นคนฆ่าผู้ตายเองส่วนสาเหตุมาจากก็แค้นถูกเลิกจ้างอะ
พามาทำงานแล้วเลิกจ้างได้ยังไง
ส่วนร่างของผู้ตายนะครับถูกส่งสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ชนสูตรครับ
นักข่าวไปตรวจสอบพบตำรวจกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
อยู่ระหว่างเก็บวัตถุพยานในที่เกิดเหตุ
ซึ่งในบ้านเจอเชือกเส้นหนึ่งมีดหนึ่งเล่ม
แล้วก็กองเลือดคาดว่าจะเป็นเรื่องของผู้ตายนั่นแหละ
และคาดว่าผู้ตายถูกฆ่าในบ้าน
แล้วเอามาฝังเป็นศพหลังบ้านแบบนี้ครับ
เดี๋ยวต้องติดตามคดีนี้ต่อไปครับ